ทุกผู้ชมครับวันนี้ที่กองปราบปรามที่กรุงเทพนะครับมีแหมต้องบอกว่าเป็นคุณตาเป็นคุณทวดแล้วนะครับอายุเก้าสิบเจ็ดปีชื่อนายสวงปักกาโรนะฮะวันนี้ไปที่กองปราบนี่ฮะ ต้องค่อยๆเดินไปนะครับมีญาติพี่น้องด้วย
แล้วก็อีกท่านหนึ่งเนี่ยสูตรขาวนี่คือทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับ ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนี่ฮะต้องช่วยประคองมานะฮะ
คือ คุณตาสวงเนี่ยแกเป็นพ่อ ของนายณรงค์ปักกาโรอายุห้าสิบสี่ปีเจ้าหน้าที่สหกรณ์การเกษตรอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมามาร้องขอความเป็นธรรมเรื่องการเสียชีวิตของลูกชาย ค่ะ
นี่นะฮะ ถ้าท่านผู้ชมจำได้เนี่ยต้องย้อนไปนู่นนะฮะสองกุมภาพันธ์เนี่ย ตอนนั้นพบว่านายณรงค์เนี่ยไปเสียชีวิตอยู่ในรถ โตโยต้าฟอร์จูเนอร์ของตัวเอง อืม
ลักษณะสภาพศพคืออยู่ที่เบาะที่นั่งฝั่งคนขับนะฮะ แล้วหน้าเห็นไหมเขาจะหันหน้าไปทางเบาะ ไปลักษณะแบบนี้
ตอนที่เกิดเหตุตอนนั้นเนี่ย เสียชีวิตลักษณะคว่ำหน้าที่เบาะฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับแล้วทรัพย์สินสูญหายไปหลายรายการ
ภรรยาของนายนรงที่เสียชีวิตเชื่อว่าสามีต้องถูกล่อลวงไปฆ่าชิงทรัพย์ ทรัพย์สินที่หายไปพวกสร้อยคอทองคำหนักห้าบาทหนึ่ง
เส้นแหวนทองคำหนักหนึ่งบาทอีกหนึ่งวง

สุดท้ายการตรวจสอบของตำรวจออกมาเนี่ย
ก็คือนายนรงเนี่ยเสียชีวิตจากโรคประจำตัว
ก็คืออาจจะไปพบกับหญิงสาวใครคนใดคนหนึ่ง

แล้วมาจอดรถตรงนี้ตอนที่ส่งแล้วแล้ว

อีกฝั่งหนึ่งเขาจำเป็นต้องใช้เงินอะไรประมาณอย่างนี้
สินก็เลยหายแล้วโรคประจำตัวกำเริบ
อาจจะหายงหายาหาใครช่วยเหลือไม่ทัน

แต่ญาติพี่น้องเขายังติดใจอยู่
วันนี้คุณพ่อก็เลยมาที่กองปราบรามนะครับ

ทนายรณรงค์พามานะครับมากับครอบครัวด้วย

เพื่อไขข้อข้องใจให้กับครอบครัว
รู้สาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงแล้วก็เอาให้สิ้นสงสัย
เพราะยังสงสัยอยู่หลายเรื่อง แม้คดีจะผ่านมาหนึ่งเดือนแล้ว
ทางครอบครัวต้องการคำตอบว่า มันเกิดจากอะไร
ถ้าจะเป็นคันฆาตกรรมใครเป็นคนทำ
หรือถ้าไม่ใช่การฆาตกรรมมันต้องมีเรื่องที่ให้มันสิ้นสงสัยไปให้หมด
ตอนนี้ทางตำรวจเองก็บอกว่ายังมีผู้ต้องสงสัยอีกหนึ่งคนที่
ยังต้องมีการสอบต่อแต่ก็เห็นว่ายังไม่ดำเนินการอะไร

ผลทางนิติเวศออกมาแล้วพบสารในร่างกายบางชนิดด้วย
ซึ่งผลทางนิติวิทยาศาสตร์ไม่สามารถยืนยันว่าเป็นสารอะไร
ทางครอบครัวก็เลยติดใจในประเด็นนี้นะครับ
หลักฐานกล้องวงจรปิดรอบจุดเกิดเหตุก็ไม่มี
เจ้าหน้าที่แจ้งว่ากล้องไม่สามารถใช้งานได้
ซึ่งทางครอบครัวเขาก็ยังติดใจเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
แต่ว่าหลาย ๆ อย่างที่เราขอให้ทำไปยังไม่ได้ครบถ้วน
อย่างเช่นกล้องวงจรปิดที่ในพื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ยมันเสียหมดเลย

เพราะว่าทางทางญาติเนี่ยผ่านมาหนึ่งปียังติดใจอยู่

เพราะว่าพี่ชายคนตายก็ยังตามเรื่องอยู่นะ
แต่ด้วยความที่พ่อเป็นผู้เสียหายทางนิตินัย
พ่อก็เลยต้องมาเดินเรื่องเอง
ส่วน พ่อของผู้ตายก็บอกเหมือนกับทนายรณรงค์บอกนะฮะ
ก็คือต้องการจะให้สิ้นสงสัยเกี่ยวกับเรื่องสาเหตุการตายของลูกชายนะครับ
อยากให้ทางกองปราบเนี่ยไปช่วยคลี่คลายคดีให้หน่อย
ว่าสาเหตุการเสียชีวิตของลูกชายจริงแล้วคือเรื่องอะไร
เพราะถ้าถามเรื่องปัญหาครอบครัวเนี่ยลูกชายมีภรรยา
ไม่มีลูกนะแต่ก็รักไข้กันดีอาศัยอยู่ด้วยกัน
มชู้สาวก็ดูแล้วก็ไม่น่าใช่ลูกชายก็เป็นคนมีเพื่อนเยอะ
แต่ก็ไม่เคยมีปัญหากับใครนะครับเพราะไม่ใช่คนอารมณ์ร้อน
พ่อก็เลยบอกว่าเอ๊ะมันจะเกิดจากอะไรค่ะนี่นะฮะ
พอเขามาตามความคืบหน้าของคดีแล้วก็